มีการส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปพูดคุยกับผู้ประกอบการร้านอาหารริมแม่น้ำเจ้าพญา
เพื่อขอให้ไม่มีการจัดโปรโมชั่นหรือว่าอัพราคาที่พักรวมทั้งเรื่องของร้านอาหารนะครับ
ในช่วงที่มีการจัดงานพระราชวิธีเสด็จพระราชดำเนินโดยขบวนพระยุหายาตราทางชลมาก
ขณะเดียวกันก็มีการวางมาตรการรักษาความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนอย่างเต็มที่ครับ
กองอำนวยการร่วมพระราชพิธีบรมราชาพิเศษหรือกอรประชุมเตรียมพร้อมในการพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินในการถวายผ้าพระกฐิน
โดยขบวนพระยุหายาตราทางชลมากเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้า
เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในการเฝ้าละอองทุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ครับให้ประชาชนได้ชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิด
โดยกำหนดแนวทางการรักษาความปลอดภัยการจราจรการจัดพื้นที่ทั้งสองฝั่งครับ
ทั้งฝั่งพระนครและฝั่งธนบุรีไว้เป็นหกโซน
ส่วนระยะทางของแม่น้ำเจ้าพระยาแบ่งเป็นระยะทางกลาง ห้าจุดห้า กิโลเมตร
ต้นน้ำออกไปสี่กิโลเมตรแล้วก็ท้ายน้ำสามกิโลเมตรครับ
ตั้งแต่สะพานพระรามเจ็ดไปถึงสะพานตากศิลป์และพื้นที่ชายฝั่ง
กำหนดให้เป็นพื้นที่ไข่แดงแล้วถัดจากฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาออกไป
เมตรเป็นโซนไข่ขาวอีกหกร้อยเมตรนะฮะจากชายฝั่งออกไปเป็นโซนของกระทะครับ
ซึ่งอยู่ระหว่างการลงรายละเอียดในการรักษาความปลอดภัยครับ
นอกจากนี้นะคะรัฐบาลยังประสานไปยังงานจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์
ให้ช่วยดูแลรักษาความสะอาดพื้นที่โดยรอบทั้งก่อนและหลังพระราชพิธี
รวมถึงจัดรถชัตเทอร์บัตรรับส่งจัดตั้งโรงครัวพระราชทาน
สุขาไว้บริการแก่ประชาชนตามแนวทางที่เคยปฏิบัติมาด้วย
พร้อมกับสำรวจพื้นที่ในการรองรับประชาชนมีบ้านเรือน สองร้อยสิบเจ็ด หลังคาเรือน
ใน สี่สิบสอง ชุมชนคาดว่าจะรองรับประชาชนที่มาชม สี่หมื่น คนได้
ตลอดการซ้อมเรือพระราชพิธีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมเป็นต้นไป
ทั้งการซ้อมย่อยซ้อมใหญ่การซ้อมถวายความปลอดภัยทั้งสิบสองครั้ง
เปิดให้ประชาชนสามารถชมได้อย่างเสรี
เพียงแต่จะมีการรักษาความปลอดภัยเพื่อให้ทุกคน
แล้วก็ทุกอย่างออกมาดูดีที่สุดนะคะ
ส่วนวันจริงจะขอความร่วมมือภาครัฐและภาคเอกชน
ความสะดวกให้ประชาชนผ่านจุดคัดกรองตลอดสองเส้นทาง
ส่วนกรณีที่มีร้านอาหารสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเปิดจับจอง
และมีการบวกเพิ่มราคาโต๊ะอาหารนั้นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ให้แนวทางในเรื่องของการแก้ปัญหาดังกล่าวแล้ว
และมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปพูดคุยแล้วก็ทำความเข้าใจร้านค้าแล้วด้วยค่ะ